คุณผู้ชมค่ะเปิดรายการมาแบบนี้
ขอเริ่มต้นกันที่ความปังกันหน่อยดีกว่า
ปังแรกวันนี้ถอยดีกว่า

ไม่ใช่ถอยหลังหนีนะถอยรถคันใหม่ดีกว่า
คนมันปังอย่างพี่ตั๊กกะแตนชนระดา
คุณผู้ชมค่ะคือเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนถอยรถใหม่ป้ายแดง
ป้ายทะเบียนคือกไก่สองสี่หนึ่งสี่สระบุรีค่ะ
ไก่สองสี่หนึ่งสี่สระบุรีนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าต้อนรับสมาชิกใหม่
เอ๊ะน้องอะไรนะอ๋อยังไม่ตั้งชื่อ

เอาเป็นว่าเอาไว้ขนเงินขนทองเข้าสวนนะลูกนะ
นี่รถใช้ทำสวนนะคุณผู้ชม
แค่จุดมุ่งหมายที่ถอยรถออกมาก็พาปังแล้วค่ะ

หรือว่าชาวเน็ตก็ช่วยตั้งชื่อน้องขนเงินชื่อน้องขนทองดีไหมคะคุณพี่
เออก็ต้องบอกว่าน่าจะสมหวังไม่ยากนะคะ
เพราะว่าพี่ตั๊กกะแตนเนี่ยขยันแล้วก็อดทน
แล้วก็เก็บออมเก่งด้วยคุณผู้ชม
ต่อไปนี้กรุณาเรียกว่าซ้อแอนชนระดา

ซอแตนอันนั้นของบอสบอยไปอย่าเพิ่งไปแย่งเขานะคะ

ป้ายทะเบียนกไก่สองสี่หนึ่งสี่สระบุรี

เธอ ใครไปบอกนะเลข งวดนี้เนี่ย
บ้านก็สวยรถก็สวยอย่างที่บอกไป

จากพี่ตั๊กกะแตนค่ะไปต่อที่ลูกทุ่งสาว
แนนแนนแนนแนนซี่แนนซี่ท็อปไลน์
คนนี้บอกเลยว่าไปแสดงดนตรีที่ไหน

ขอพรพระเอาเลิกเอาชัยทุกครั้งค่ะ

วัดถ้ำคีรีธรรมอำเภอเมืองจังหวัด
กาญจนบุรีนะฮะนอกจากนี้ก็ไปขอพรเสร็จไหม

แล้วก็แม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี

ก่อนจะปิดท้ายด้วยการล้วง

ซึ่งน้องแนนซี่เนี่ยล้วงได้เลข

เหรอสามหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแม่

ยังมีอีกคุณผู้ชมจากน้องแนนซี่ค่ะ
ไปที่เจ้าพ่อน้ำสองมนศิษย์คำสร้อยกันหน่อย

ไม่ได้บอกตัวสองตัวมาทีเดียวหกตัวคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ว่างก็เลยกลัวตัวเองว่าง

เออนะคะเอาเป็นว่าจัดมาให้หกตัวโลดๆเลยคุณผู้ชมค่ะหนึ่งหนึ่งสามอะหนึ่งหนึ่งสามแปดหกสองหนึ่งหนึ่งสามแปดหกสองนะ
เลือกตัดเอาเด้อเผื่อใครอยากจะแบบดูแค่เลขท้ายสองตัวอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
อย่าว่ากันเด้อถ้าผิดถูกจกตาเด้นะ
แล้วก็หนึ่งห้าอันนี้แถมมาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นยังไงล่ะตรงกับเลขที่น้องแนนซี่ล้วงหายได้เมื่อกี้ไง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นล่วงหน้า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

ก็ไม่เชื่อล่ะค่ะทุกครั้งที่พี่น้ำสอ

กับที่เขาซื้อแล้วเขาถูกบ่อยมาก

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ